ไปเยือนเมืองสองแควจังหวัดพิษณุโลก

ที่ยกย่องกันว่าสวยที่สุดในประเทศ

ที่เคยคว้ารางวัลระดับโลกมาแล้ว